จากจะทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังสามารถย้อนวัยเด็กกันได้
ก็คือการขุดรูปของตัวเองออกมาโชว์ในโซเชียล
แล้ววันนี้เราก็มีรูปของพิธีกรตอนเด็กมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
คุณผู้ชมคะดิฉันพูดจากใจเลยนะคะ

เพราะว่าตอนที่ทีมงานบอกว่าขอรูปตอนเด็ก

เพราะว่าภาพที่ฉันตอนเด็กคือเป็นเด็กผู้ชาย
นี่ ใครเป็นใครบ้าง
ภาพซ้ายสุดพลอยเองค่ะ
นั่นก็คือเด็กหญิงพิมรจิต
ที่ตอนนั้นเป็นเห่าแล้วก็โดนคุณแม่ตัด

เริ่มโตเป็นสาวขบหอบ

อีกรูปนึงเนี่ยคือเขาประกาศตามหาเด็กหายหรือยังไง

พี่สาวเป็นดัมเมเยอร์ตั้งแต่ฉันลืมตาดูโลกมานะก็เป็นดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง

ต้อนรับกับแมกนัมเรื่องนี้ต้องขยาย

ชื่อคุณป้าแถวบ้านยายแจ๊คยายแหม่มยาย
ใช่นะคะก็เลยเรียกชื่อว่าแจ๊ค
เถียงกันไปมานะคะคุณผู้ชม สรุปว่าแมกนัมก็ตกไปได้แจ๊กกะรีนมา ใช่

เป็นเด็กผู้ชายหน้าหวานที่โตมาแล้วกลายเป็นคนสวย
น่ารักไปอีกแบบนะคุณผู้ชม ในปี สองพันยี่
เอ็ด ที่ทุกบ้านเด็กๆทุกคนจะต้องจดจำไว้เลยว่า
เราจะมีกิจกรรมกันแบบใหม่

แต่ว่าอยู่กับบ้านก็สนุกกันได้ค่ะ
ที่ไหนยังไงกันบ้างแล้วมีของรางวัลแจกกันด้วยนะฮะ

ที่แรกไปกันที่กรมทรัพยากรธรณีนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
เขาจัดงานวันเด็กแบบวิถีใหม่ให้น้องหนูเนี่ย
ร่วมงานกันแบบออนไลน์อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยกันหน่อยผ่าน คิว อาร์ Code นะคะเตรียม
เข้ารับของรางวัลสุดพิเศษกันด้วยเขาจัดกันทุกวันเสาร์เลยทั้งเดือนมกราคมเลยนะคุณ ผู้ชมนะ ทั้งรอบเช้าคือสิบโมงแล้วก็รอบบ่ายสอง โมงนะ เออ ไปดู ตามพิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศนะ อ๋อเห รอ ไปดูราย ละเอียดได้ เนาะ เออ ค่ะ
ตามเพจพิพิธภัณฑ์ต่างไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นที่กาลสินนะคะ
ที่ลำปางสุราธานีนะคะที่ระยองแล้วก็พระรามหกกรุงเทพก็มี
แล้วก็นอกจากนั้นปฐุมธานีและหลังจากนั้นก็มี
จับรางวงรางวัลอะไรมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นแบบรูปแบบออนไลน์ลองกดเข้าไปดูให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูนะ
แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทางเฟซบุ๊กก็มีนะคะ
ก็ติดตามกันได้นะกับกิจกรรมสุดสร้างสรรค์สองชั่วโมงเต็ม
คุณพ่อคุณแม่จะได้แบบสบายใจไม่ต้องกังวลว่าลูกจะออกไปไม่ได้
เหนือนะคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังมันจะมีเรื่องของแบบสร้างตึกดำบันไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้
น้องหนูน่าจะได้รับความรู้กันด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือที่นี่เนี่ยนะเขาจัดงานเหมือนกันวันเสาร์ที่เก้ามกราคม
ตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงเที่ยงสองชั่วโมงเต็ม
พบกับกิจกรรมสนุกสุดสร้างสรรค์ตลอดสองชั่วโมงเต็ม
ที่สำคัญคือมีรางวัลรออยู่เพียบเลยนะคะ
นะคะว่างานนี้เขาแจกรางวัลทุกช่วงห้ามพลาดเด็ดขาด
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเป็นกิจกรรมที่ได้ความรู้
แล้วก็ยังได้พัฒนาทักษะในด้านต่างอีกด้วยนะจ๊
มาต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะที่นี่นะคะก็แจกของเช่นเดียวกันค่ะ
ติกาง่ายมากค่ะเพียงคุณผู้ชมนะคะโพสต์ภาพในวัยเด็ก
ภายใต้โพสต์กิจกรรมต่างในวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดย สามสิบ ภาพถ่ายในวัยเด็กที่มียอดกดไลค์สูงสุดเนี่ย
ซึ่งจะส่งตรงถึงบ้านคุณแน่นอนนะคะ
ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ
เด็กน้องหนูเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้าน
ทำกิจกรรมเกี่ยวกับรักโลกกับครอบครัวเนี่ย

ร่วมสนุกกันได้ค่ะ แล้วใช่ นะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมออนไลน์นะคะ
ในยุคโควิดแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนั่นเองนะคะ